ไปที่พระนครศรีอยุธยาคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ปัญหาเพื่อนบ้านอีกแล้วค่ะ
ล้างรถแล้วถนนเปียกก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เกิดการโต้เถียงกันเกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะ
โอ้โห เอาสารรถไฟมา
ให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้กันก็คงจะฟังไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ
เพราะว่าเซ็นเซอร์ก็กดจนนิ้วหงิกอะค่ะนะคะ
แต่ว่าที่เราเห็นก็คือว่าถนนเปียก
ไหมคะแล้วก็สองฝ่ายก็
จะได้ยินฝ่ายหนึ่งมีสามคนอีกฝ่ายหนึ่งก็อยู่บ้านล้างรถอยู่แบบนี้

นี่คือการทะเลาะกันของคนที่อยู่ในซอยเดียวกันค่ะ
ที่ตำบลบ่อตาโลอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คือไม่พอใจที่บ้านนี้ล้างรถ
แล้วทำให้น้ำมันไหลมาแล้วทำให้ถนนเปียกเฉอะแฉะ
แล้วถ้าย้อนกลับไปทำไมเรื่องแค่นี้ถึงจะต้องมีปัญหา
คือเขาบอกว่าสองบ้านนี้ก็มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วผู้ใหญ่บ้านก็เคยเข้ามาไกล่เกลี่ยเหมือนจะจบ
แต่ว่ามันก็เกิดปัญหาใหม่ขึ้นมาอีกค่ะ
ฝั่งบ้านที่ล้างรถเนี่ยบอกว่า
เวลาคู่กรณีขับรถผ่านหน้าบ้านก็จะตะโกนด่า
หรือว่าเวลาขับรถผ่านหน้าบ้านก็จะขับผ่านเร็วอะค่ะ
พอไปเตือนให้ขับช้าระวังชนเด็กก็ถูกด่ากลับมา
วันนั้นเนี่ยพยายามจะไม่ตอบโต้แล้วหนีเข้าบ้าน
แต่ก็ยังไม่หยุดค่ะตะโกนด่าเรื่อยจนทำให้ทนไม่ไหว
ก็ให้หลานสาวส่งคลิปเรื่องราวมาร้องเรียนเพจและสื่อต่าง
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเข้ามาแก้ปัญหา

ทีมข่าวก็ตามไปดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ที่บ้านซอยวากราฟหมู่ห้าตำบลบ่อตาโล่นะคะ
ไปคุยกับนายอุกฤษมะมังอายุยี่สิบเก้าปี
บอกว่าคือในซอยนี้เขาจะเป็นญาติเครือญาติห่างกัน
อยู่กันมาก็ไม่มีปัญหาเพิ่งจะมาช่วงหลังนี่แหละค่ะ
เริ่มจากปัญหาเรื่องการเผาขยะ
การจอดรถขวางทางเข้าออกซอย
หนักเข้าถึงขั้นเตะถังขยะที่วางหน้าบ้านกันก็มีค่ะ ผมล้างรถ
ตอนนี้น้ำมันไหลออกไปถนนพี่ แล้วตอนนี้เขาแบบไม่พอใจที่น้ำไหลออกไป ก็เลยมาด่ามาอะไรเงี้ย ครับ แล้วก็ เขาคือว่าเขามาด่าว่า เปียกถนนไหลถนนแฉะ แล้วก็มาด่าหยาบคายอะไรเงี้ย คอ่าแล้วไงต่อ อ่า อืม รับด่าถึงญาติที่เสียไปแล้วอะไรเงี้ยด่ารวมหมดเลย
ก็อยากให้ช่วยเรื่องนี้แหละพี่อยากให้จบอะพี่
เราไปถามอีกฝ่ายนึงบ้างค่ะที่อยู่ในคลิปนะคะ
ก็คือฝั่งคู่กรณีซึ่งอายุ สี่สิบ ปี
ก็ยอมรับค่ะบอกว่ามีปัญหากันจริง
บ้านนั้นล้างรถน้ำแฉะถนนทั้งที่เคยตกลงกันแล้ว
ว่าจะไม่ล้างรถทำให้ถนนแฉะก็เลยเดินไปถาม
แต่บ้านนั้นก็อ้างว่าหน้าบ้านของเขาเขาจะทำอะไรก็ได้
ก็เลยเป็นที่มาของการโต้เถียงกัน
ฝั่งนั้นก็มีความหยาบคายให้ของลับเธอก็เลยยิ่งโมโหนะคะ
จังหวะนั้นลูกสาวกับแม่กลับมาพอดีก็เลยกลายเป็นสามคนนะคะช่วยกันค่ะ
ข่าวออกไปว่าครอบครัวของเธอไปรุมด่าหรือคุกคามนั้นไม่เป็นความจริง
เพราะว่ามีการไกล่เกลี่ยกันหลายรอบแล้วแต่บ้านนั้นไม่ยอมทำตาม
ก็เลยบานปลายเธอเองบอกว่าไม่ได้อยากมีเรื่องค่ะ

เข้าออกออกแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะต้องมีคนกลาง
มาช่วยไกล่เกลี่ยในการพูดคุยถ้อยทีถ้อยอาศัยกันล่ะค่ะ

ไม่รู้ว่าจะต้องอยู่กันไปอีกนานแค่ไหนนะครับ